เมื่อกี้ตอนพักนะมาทบทวนความหลังเมื่อก่อนนะเพลงของผู้ชายที่จะมาแบบว่าเป็นผู้ชายในฝันของเรานะ
มนต้องไปกินตลอดเลยข้าวมันไก่ชอบมาก
เราก็ต้องขอโทษที่มันอ้วนเลยอะช่วงนั้นอะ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

พเห็นภาพนึกแล้วกลิ่นมากลิ่นมาแม่ก็ท้องร้องแม่หิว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

ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ ชอบร้องเพลงช้าหรือเพลงเร็ว

ตอนนั้นมันเวลาร้องเพลงเร็วจะเหนื่อยมาก
ทำไมตอนร้องเพลงถึงชอบกางแขน
จริงครั้งแรกเลยที่กางแขนเนี่ยเพราะว่า
วันนั้นจำได้เลยว่าเพราะว่าประทับใจในภาพบรรยากาศคอนเสิร์ต
ต่อมาก็มีหนังสือเอาไปเขียนแซว
เราก็เลยเอางั้นเป็นท่าประจำตัวไปเลยละกัน
ก็คือว่ารับเสียงตบมือครับ
เวลามีคนบอกว่าเก็บเทปเจมไว้ครบเลยนะ
อวัยวะส่วนไหนของเจมส์ที่แซ่บที่สุด

ผมว่าน่าจะเป็นปากมั้งฮะ
เพราะว่าผมเป็นคนชอบชอบพูดชอบร้องเพลงอะไรอย่างนี้นะฮะ
ชอบสาวหน้าสดหรือสาวแต่งหน้า
ชอบก็เป็นบางอารมณ์นะ
บางอารมณ์ก็ชอบแบบไม่แต่งหน้า
บางอารมณ์ก็เออแต่งหน้าบ้างก็ดีอะไรอย่างนี้
มันก็แล้วแต่อารมณ์นะฮะมันมันไม่มี fix อยู่แล้ว
อยากได้ลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกสาวครับคนแรกอยากได้เป็นลูกสาว
มีความรู้สึกว่าถ้าเราทำงานมาเหนื่อย
ได้เห็นกลับบ้านมาเปิดประตูเห็นลูกสาวเดินมาก่อนเนี่ย
มันคงหายเหนื่อย นะฮะ
เมื่อลูกเป็นวัยรุ่นจะสอนลูกว่าอะไร
ทำอะไรก็ได้ทุกอย่างนะครับที่มีความสุขทำไปเลย
แต่อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ผมจะไม่ผมจะไม่บอกให้เขาต้องเป็นอะไร

เรื่องที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิต

ของยุค เก้าสิบ ที่คุณเก็บไว้คือ

จริงเป็นคนเก็บเทปเก็บวีดีโอ

คุณอยากพูดอะไรกับเด็กชายเจมส์

นะอะไรที่กำลังจะเดินผ่านเนี่ยสุดยอด

แค่นั้นนะฮะ สามสิบ ปีข้างหน้า คุณอยากพูดอะไรกับคุณตา

ผม คงเป็นคนที่มี

มันก็คงเกิดจากเราโอเค

ฝ่าฟันชีวิตมาแล้วเราก็สร้างทุกอย่างไว้อย่างดีอะไรอย่างนี้ครับ
ร้องเพลงให้แฟนรายการที่กำลังชมอยู่
ความคิดถึงของฉันลอยไป ก็ขอให้เธอเก็บ
มันเอาไว้ เมื่อเธออ่อนล้าและกำลังร้องไห้ จะเป่าสิ่งร้าย
ไปจากเธอ ไปร้องต่อท่อน
ต่อไปกันนะครับ พรุ่งนี้พี่เจมมาดูสิคะไม่ใช่เจมมานะ ไม่ใช่เจมมานะ

มีหลายเจมส์ไงมีเจมส์สุด้วยอะ
ไหวแม่แม่จูนหน่อยอภิษไม่ไหวแล้วเนี่ยดูดิ มาให้ฉันเป็นอภิษงั้นเดี๋ยวฉันเป็นอภิษ ลาให้หน่อย
คุณผู้ชมคะอภิษว่านะคือว่าพี่เจมส์เนี่ยคือเขายังฟินอยู่มากเลยอะ

แต่ว่าวันนี้เสียดายเวลามันหมดแล้วอะ

จะพาน้องทั้งสองไปพบจิตแพทย์ค่ะ

แม่บ้านประจันบาน

สวัสดีค่ะ เหมือนคนบ้าสามคนเลย

ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมา

เดี๋ยวงานแต่งอภิษแม่ไปร้องให้ แม่เดี๋ยว